มาดูเรื่องของคนเป็นพ่อเป็นแม่กันหน่อยนะคะ
ส่งลูกไปตามที่สถานรับเลี้ยงเด็กต่างต่างอะนะคะแล้วปรากฏว่าคุณแม่คนนี้
เขาบอกว่าเขาตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดชนบุรี
เพราะลูกของเขาคือมีอาการเลือดคั่งในสมองศีรษะบวม
แล้วก็เหมือนกับตามีเลือดด้วยสุดท้ายนำตัวลูกเนี่ยส่งโรงพยาบาล
แม่สงสัยสงสัยว่าพี่เลี้ยงทำร้ายน้องหรือเปล่า
เลี้ยงยังไงส่งให้พี่เลี้ยงเลี้ยงดูนะฮะแต่ปรากฏว่าโอ้โหน้องเนี่ยศีรษะบวม
พี่เลี้ยงบอกว่าตกเตียงแต่ตกเตียงแบบเตี้ยโอ้โหนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วน้องเนี่ยอายุเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองนะคะเป็นเด็กผู้หญิงด้วยค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยก็เดินทางนะคะไปที่สพนปลือจังหวัดชนบุรีค่ะ
แม่ก็ไปแจ้งความพอแจ้งความเสร็จแม่ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราแบบนี้ว่า
น้องเนี่ยอายุห้าเดือนไปฝาก ไปจ้างเลี้ยงค่ะเป็นแบบลักษณะอยู่ประจำกินนอนไปเลยอะ
เดือนละประมาณ หกพัน บาท เก้า เมษายนพี่เลี้ยงโทรมาบอกแม่ว่าแม่
แม่ลูกตกเตียงนะแต่ว่าเตียงมันไม่ได้สูงอะไรมาก
แม่บอกแม่ก็ไปดูก็เห็นว่าอ้าวที่ตามีเลือดศีรษะมีรอยแดงแต่ว่ามันก็ไม่บวมตอนนั้น
ตอนแรกแม่บอกจะพาลูกไปหาหมอแต่ก็เห็นว่าเอ๊ะความสูงจากที่นอนไม่ได้สูงมาก
คงไม่ได้เป็นอะไรก็เลยรอดูอาการหลังจากวันนั้นค่ะจนช่วงใกล้สิ้นเดือนเมษา
คือเหมือนกับพี่เลี้ยงบอกว่าน้องมีอาการหัวบวมก็เลยมาถามคุณแม่ว่า
น้องผิดปกติอะไรหรือเปล่าแม่ก็เลยบอกอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคอยกำชับดูแลน้อง
อย่างใกล้ชิดก็แล้วกันพี่เลี้ยงก็บอกว่าน้องอาการปกติดีแล้วพี่เลี้ยงก็มาแจ้งว่า
จะไม่รับเลี้ยงน้องอีกต่อไปแล้วนะเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณแม่ก็เลยต้องเดินทางไปรับลูกสาวก็พบว่าลูกมีอาการหัวเนี่ยโตผิดปกติ
สุดท้ายพาไปหาหมอตรวจค่ะพบว่าน้องมีอาการเลือดข้างในสมอง
สันนิษฐานว่าเกิดจากการกระทบกระเทือนอย่างหนัก
แล้วอาการที่เป็นนั้นเกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วด้วย
ต้องทำการรักษาอย่างเร่งด่วนก็เลยมีการรับการผ่าตัดไปแล้ว
เมื่อวานนี้น้องเริ่มรู้สึกเตือนเมื่อคืนนี้ลองฟังเสียงคุณแม่ค่ะ แล้วหลังจากที่วันวันที่ตกวันนั้นอะตกวันที่เก้าเมษาเนี่ยเขาได้พาไปหาหมอไหมหรืออะไรไหม ไม่พาไปเลยเหรออืม เขายังไม่ได้พาไปค่ะ เขาพาไปวันที่สามเมษา ค่ะเขาพาไปวันที่สามสามพฤษภาค่ะใช่ ใช่ ใช่แม่แม่รู้จักกับเขาดีพอหรอที่ไปฝากที่ ออกพาวันที่สามก็คือเดือน เกือบเดือนแล้ว ใช่ไหม
ไม่ได้ตกเตียงเขาพูดประมาณว่าเด็กโดนของแข็งมากแต่ไม่ได้แบบเป็นการตกเตียงแค่นี้ที่ว่าหน้าแข้งคน

แต่ไม่ได้เห็นบาดแผล ไม่เห็นบาด
คือเด็กมันต้องโดนอะไรฟาดหนัก
ที่แบบว่าโดนกระทบแรงมาก
เนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่าคือทางโรงพยาบาลบอกว่า
คือเลือดมันเหมือนมันกระจายไปทั่วหัวของน้องแล้ว

เราต้องฟังข้อมูลทางฝั่งพี่เลี้ยงของน้องบ้าง
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เดินทางไปที่บ้านรับเลี้ยงเด็กที่นี่เลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

เป็นบ้านชั้นเดียวมีเนื้อที่สักประมาณห้าสิบตารางวา
ก็จะเห็นว่ามีพวกอุปกรณ์เลี้ยงเด็กต่างเห็นเปิดแอร์ไว้ตลอดเลยนะคะ
มีเด็กเนี่ยอยู่สักประมาณหกคนก็มีพี่เลี้ยงเนี่ยแหละค่ะ
คนที่คอยดูแลเด็กก็คือนางสาวกัลยาวัฒน์กัลยาวันค่ะอายุสี่สิบปี
ก็มีทั้งสามีเธอแล้วก็มีลูกของเธอด้วยที่บอกว่าช่วยกันดูแลเด็กแล้วก็ให้ข้อมูล
บอกแบบนี้นะคะเธอก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูฟูกก่อน
ฟูกที่นอนเนี่ยความสูงเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
ตรงที่เธอไปบอกคุณแม่ด้วยคุณแม่ให้ข้อมูลว่าพี่เลี้ยงบอกว่าตกจากไอ้ตรงที่นอนตรงเนี้ย
แต่ว่ามันไม่สูงก็พาไปดูเราไปดูมาเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกสูงสักประมาณสี่นิ้ว
ซึ่งไอ้ฟูกนี้มันถูกเอามาวางเอาไว้อยู่บนพื้นอีกทีหนึ่ง
แล้วก็คืออย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้สูงแล้วก็เล่าแบบนี้ว่าน้องคนนี้มาให้เธอรับเลี้ยงอยู่ที่นี่เนี่ย
มาตั้งแต่ก่อนอายุจะสามเดือนด้วยซ้ำตอนแรกที่รับมาเธอบอกนะคะเด็กอะมีอาการอาเจียนอยู่เป็นประจำ
และจะเป็นตอนเวลาที่กินนมไปหรือว่าตื่นนอนมาเธอเลยตัดสินใจก็คือมีเคยมีการส่งแชทข้อความไปหาคุณแม่
แล้วบอกแม่ด้วยว่าแนะนำให้แม่ลองเปลี่ยนนมน้องดูไหมเพราะว่าเด็กเนี่ยยังอาเจียนอยู่
อาจจะมีอาการแพ้เรื่องของนมอะไรหรือเปล่าก็เลยเนี่ยมีภาพแชทอย่างนี้
เธอก็ไปซื้อนมนะคะเปลี่ยนให้เด็กด้วยแล้วก็มีการส่งบินไปบอกคุณแม่ด้วยนะคะ
เพราะว่าเธอเหมือนยืนยันนะเอาข้อความแชทเหล่านี้มายืนยันนะว่าตัวเธอก็เป็นห่วงเด็กเหมือนกันนะครับ
พอเด็กมีอาการอาเจียนก็เลยบอกคุณแม่ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็แนะนำคุณแม่ไปแล้วยังถามถ่ายว่าเด็กยังอาเจียนอยู่หรือเปล่า
คุณแม่ก็ตอบกลับมาดีอะไรอย่างนี้ครับในช่วงที่ยังฝากน้องเลี้ยงอยู่นะ
คือเธอพยายามบอกว่าตลอดระยะเวลาที่เลี้ยงน้องเนี่ยมีการติดต่อพูดคุยกับคุณแม่อยู่ตลอดเวลา
พอน้องอายุครบสามเดือนคือน้องไปก่อนสามเดือน
เดือนเธอก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยแหละเป็นคนโกนผมให้น้องเองนะคะ

แล้วเธอก็บอกว่าพอหลังจากโกนผมก็พบว่าเอ้าทำไมน้องมีอาการเหมือนลักษณะหัวโตแบบผิดปกติครับ
แต่ก็มีการแชทข้อความติดต่อคุณแม่ไปแต่แม่บอกว่าปกติ
อันนี้เธอบอกนะคะเธอบอกว่าคุณแม่บอกปกติ
เพราะที่บ้านจริงก็ลักษณะศีรษะโตแบบนี้กันเกือบทุกคน
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าหรือนางเพิ่งโกนหัวหัวนางก็เลยเถิกหมายถึงหัวเด็ก
คุณแม่ก็บอกเป็นปกติแต่อีกฝั่งพี่เลี้ยงก็บอกแต่ก็หนูก็กลัวเหมือนกันนะ
จะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะไม่เคยเจอแบบศีรษะใหญ่ขนาดนี้
ทีนี้เรื่องของการที่น้องตกจากที่นอนล่ะเป็นยังไง
คือเธอก็เล่าแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์ณวันนั้นตอนนั้นที่น้องตกคือมันอยู่ในจังหวะที่น้องกำลังคลาน
แล้วตอนที่น้องตกลงมาน้องก็ร้องไห้นะก็ร้องไม่หยุด
ตัดสินใจก็โทรศัพท์นะคะบอกคุณพ่อคุณแม่บอกให้พาไปหาหมอ
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปเพราะพ่อแม่เนี่ยก็บอกว่าลักษณะเหมือนว่าอ้าวลูกไม่เป็นอะไรแล้ว
คงไม่ได้เป็นอะไรเยอะเพราะที่นอนไม่ได้สูงมากแต่เธอเองเนี่ยเธอเป็นห่วง
ก็เลยตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
จริงก็คอยรายงานแล้วก็แชทพูดคุยให้คุณแม่รู้อยู่ตลอด
จนกระทั่งมารู้ว่าแม่เด็กเนี่ยไปแจ้งความและไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
ก็นำหลักฐานต่างไปมอบให้กับตำรวจด้วย
เธอเองอยากจะบอกนะคะว่าขอความเป็นธรรมให้กับเธอด้วยค่ะ
แรกอยู่แล้วแล้วก็วันที่สามพฤษภาก็คือความที่ว่าเราไม่สบาย
ความที่ไม่สบายใจของเรา ให้ลูกสาวพาไปหาหมออีก อืม
แจ้งรายละเอียดหนู เขา ได้แต่พูดว่าพี่จะรับผิดชอบยังไง หนูว่าตอนแรกเขาก็คือโวยวายก็คือจะเอาลูกไปหาหมอแหละ อ่า แล้วเขาก็ไปนะ คือออกไปเราก็เตรียมนม อ๋อไม่ แจ้งอืม
ยังไงก็ตามต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวก็ต้องรอตำรวจสืบสวนเรื่องนี้นะคะ